ข่าวแรกนะคะเรามาอัปเดตกันเลยดีกว่านะคะ
กับการเสียชีวิตของคุณเชิดนะคะล็อกแสลงค่ะ

ช็อกมากคุณผู้ชมแล้วก็เพิ่งรู้ว่าตัวเองเป็นมะเร็งตับ
ระยะที่สามตอนวันที่สามสิบเมษายน

จนกระทั่งส่งมาที่โรงพยาบาลรามคำแหงที่กรุงเทพนะคะ
รักษาสิบวันแล้วคืออาการที่
คือเลือดพุ่งออกจากปากแล้วก็มีแผลแบบ
คือล่าสุดเลยเมื่อวานนี้คือเป็นหนักมาก
บอกว่าคือมีจุดแบบว่ามันออกตามร่างกายคือเลือดออกแบบหลายจุด
คือแพทย์ก็พยายามช่วยรักษานะคะคุณผู้ชม
แต่ว่าท้ายที่สุดแล้วอย่างที่บอกแพทย์บอกไว้ตั้งแต่แรกเลย
ที่มาโรงพยาบาลว่าทำใจไว้นะเพราะว่าเป็นหนักแล้วอะค่ะ
ท้ายที่สุดค่ะก็แสดงความเสียใจด้วยนะคะ
แล้วก็วันนี้ สิบเอ็ด โมงนะคะ ก็จะนำศพไปที่บ้านเกิดจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ
จริงแล้วเขาเป็นเจ้าของเพลงฮิตนะคะ
มอเตอร์ไซค์ห่างมอเตอร์ไซค์ห่างแล้วก็
คือคุณผู้ชมฟังแล้วก็ต้องรักษารักษาสุขภา
แบบนี้ก็ต้องดูแลสุขภาพร่างกายกันให้ดีแล้วกันนะคะ
อายุแบบยังน้อยสี่สิบอยู่เลยนะคะ

สิ่งที่เสียใจเนาะคือต้องไปงานศพลูกตัวเองแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือชาติหน้าฉันใดคุณพ่อคุณแม่บอกว่ายังไงก็ให้เกิดมาเป็นพ่อแม่ลูกกันอีก
ใช่นะคะก็ขอแสดงความเสียใจด้วยแล้วกันนะคะเดี๋ยวติดตามข่าวมาฝากแฟนแน่นอนค่ะ